ไปดูเหตุการณ์ที่มีเด็กนักเรียนอายุ สิบสี่ ปีตกจากสองแถวสลบอยู่กลางถนน
ตอนนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเด็กนั้นวูบตกไปเองหรือว่าสองแถวนั้นขับรถออกตัวแบบกระชากเกินไปครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ก็มีพลเมืองดีเนี่ยแจ้งไปยังจอสร้อย
บอกว่ามีเด็กนักเรียนพลัดตกจากรถสองแถว
บนถนนกาญจนาพิเศษขาเข้าบริเวณหน้าสถานีรถไฟฟ้าครองบางไผ่
ก็เป็นเด็กผู้ชายอายุสักประมาณสิบสี่ปี
คือเขายืนรอสองแถวอยู่
แล้วพอขึ้นไปปุ๊บเด็กยืนอยู่ท้ายรถสองแถว
แต่ว่ารถสองแถวออกตัวกระชากทำให้เด็กนั้นพลัดตกจากรถ
สลบเลยคุณผู้ชมนอนแน่นิ่ง
ตอนแรกคนขับไม่รู้ตัวยังคงขับต่อ
แต่สักพักหนึ่งมีคนเคาะเรียกให้จอด ว่าเด็กตกลงไป
ก็เลยมีการแจ้งประสานไปยังกู้ชีพพระนั่งเกล้าเข้าไปช่วยเหลือ
นำตัวเด็กนั้นส่งโรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศนะครับ
คนขับยืนยันไม่ได้ขับเร็วหรือว่าออกตัวแบบกระชาก
แล้วบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยมีผู้โดยสารลงอยู่ที่บริเวณหน้าโรงซ่อมรถไฟฟ้าบางไผ่
พอมีคนลงปุ๊บนะฮะตนเองก็ขับออกตัวไปตามปกติ
คนขับบอกว่าเด็กน่าจะหน้ามืดและวูบตกรถไปเอง
นะฮะ ขณะที่แม่ของเด็กชายคนนี้ยืนยัน
ลูกชายไม่มีโรคประจำตัวไม่น่าวูบเอง

ได้รับการติดต่อจากคนขับรถสองแถวแล้ว
แล้วเขาก็ติดต่อให้ทางประกันรีบเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา
ส่วนตัวเด็กบอกว่าที่ออกไปหัวรถบริเวณท้ายรถเนี่ยเนื่องจากว่า

แต่เป็นเพราะว่าคนขับขับกระชากบวกกับอาการอ่อนเพลียเองด้วยส่วนหนึ่ง

ทางด้านของนายไฟซอนอับดุลสมัตินะฮะ
เป็นภูมิในการขนส่งจังหวัดนนทบุรีก็บอกว่า
ก็เดินทางไปตรวจสอบพฤติกรรมของคนขับสองแถวคนนี้แล้ว

แล้วกำชับก็ให้ดูแลผู้โดยสารมากกว่าเดิม
พร้อมเปิดเผยได้ว่าห้ามผู้โดยสารยืนทั้งในตัวรถและนอกรถ
แต่ส่วนมากในช่วงเวลาเร่งด่วนผู้โดยสารมันก็เยอะไง
คนก็ไม่พอก็เลยไม่ได้ปฏิบัติตามตรงนั้น
ซึ่งตอนนี้ก็มีโทษปรับไม่เกินห้าพันบาท
แต่ทั้งนี้เนี่ยหากคนขับรถโดยสารไม่ได้ดูแลหรือตักเตือนผู้โดยสารด้วยก็ถือว่า
คนขับนั้นมีความผิดก็จะปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ
แต่บังเอิญว่าณเวลานั้นอาจจะเป็นเพราะว่าความไม่ได้ระวังของผู้โดยสารด้วย
แล้วก็ของคนขับที่ออกตัวด้วยบวกกัน
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์พลัดตกลงมา
หลังจากนี้ทางด้านของภูมิในการขนส่งจังหวัดนนทบุรี
จะเรียกผู้ประกอบการรถสองแถวมาพิจารณาตามความผิด

ก็จะมีทีมตรวจออกไปตรวจสอบทุกสัปดาห์ตามรอบปฏิบัติงาน
โดยรถสองแถวรับผู้โดยสารได้สิบสองคน
และผู้โดยสารด้านหน้าข้างคนขับอีกหนึ่งคน
เพื่อป้องกันไม่ให้พลัดตกแบบนี้นะครับ